คนที่ทำผิดมักมีพิรุษเสมอค่ะที่นครนายกค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งแวะไปซื้อยาไอซ์มาจากเพื่อนใช้คำว่าแวะนะ
แวะไปซื้อไอซ์มาจากเพื่อนจากนั้นก็เสพมาด้วย
พอเสพมาค่ะเห็นด่านตรวจเท่านั้นแหละค่ะ
พิรุษมันออกหนักเลยก็คือขี่รถจักรยานยนต์
นาดนี้ก็ต้องตามสิตามไปเอาตัวมาถามว่าจะหนีทำไม
เนี่ยแล้วตามอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงนะนี่เป็นภาพของช่วงการที่
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะคะเป็นตำรวจชุดสายตรวจ
รถจักรยานยนต์ของสพเมืองนครนายก
ไล่ล่าผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์แหกด่านค่ะ
ด่านนี้อยู่ตรงจุดเขานางบวช
คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยพอเห็นด่านตรวจ
เร่งเครื่องบืนหลบหนีไป
ตำรวจก็พื้นตามไปแบบกระชั้นชิด
และตำรวจไปกันกว่าสิบนายเลยนะคะ

ถ้าขี่รถจักรยานยนต์เร็วเนี่ยครึ่งชั่วโมง
สามารถสกัดจับไว้ได้ควบคุมตัวไว้ได้นะคะ
ชื่อว่านายกิติธนโชธอายุสามสิบสองปีค่ะ

ได้ตัวมาถามว่าหนีทำไม
ถึงบางอ้อเพราะว่าไปค้นตัวค่ะ
เจอยาบ้าแปดเม็ดไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง

ไปเจอซองบรรจุสำหรับแบ่งขายด้วย

ช่วงนั้นช่วงที่เขาตอบตำรวจ
อาการเหมือนคนเมายาบ้าอยู่เลย
ถามอาชีพก่อนทำอะไรอยู่ตอนนี้
เขาบอกรับเช่าพระเครื่องทั่วไป

แวะซื้อยาเสพติดจากเพื่อน

และหลังจากนั้นแวะอีกรอบค่ะมันไม่ไหวจริง

แวะเสพยาที่ปั๊มน้ำมันสองเม็ด
แล้วก็ช่วงนี้ที่ตำรวจเห็นกำลังขี่รถจักรยานยนต์
จะกลับปราจีนบุรีแต่มาเจอด่านตรวจตกใจค่ะ

ตัวเขาเองต้องยอมรับแหละว่าเสพยาเสพติด
แล้วก็ยอมรับว่าที่มันเจอในกระเป๋าเนี่ย
เป็นของผมเองตำรวจส่งตัวดำเนินคดีค่ะ